คุณผู้ชมครับจากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมา
สสวจะสละเงินเดือนสักครึ่งหนึ่งไหม
ต่อคนในการที่จะมอบเป็นกองทุนในการสู้โควิด
แม้ว่าคุณชวนหลีกภัยเองประธานรัฐสภาจะบอกว่า

ก็เป็นเรื่องของน้ำใจอะไรของเขาไปนะฮะ
แต่ทีนี้ไปดูที่นี่สภาเล็ก
สภาของอบจสกลนครเขายกมือกันพลึบพรับเลยคุณ
ทำไมรู้ไหมคุณ ยอมสละเงินเดือนครับ ตั้งเป็นกองทุนครับทำไมคะ โอ้
ในการที่จะใช้ในการต่อสู้โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของจังหวัด
ตอนนี้ยังไม่ยกนะกำลังพิจารณากันอยู่
เดี๋ยวมีคำถามว่าเอาทุกคนจะสละเงินเดือนช่วยวิกฤตโควิดไหม
เวชพันธ์ให้โรงพยาบาลไหมเดี๋ยวจะเร่งผลิตหน้ากาก
จากผ้าท้องถิ่นให้ประชาชนเอาไหม
นี่สักพักหนึ่งยกพลึบพลับเลยครับ
อย่างที่บอกไปว่าเขายกมือในการที่จะสนับสนุนนโยบาย

นี่เป็นการประชุมผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
เมื่อเช้านี้ซึ่งนายกอบจสกลนคร
นายกเล็กชัยมงคลชัยรบเนี่ยนะครับได้ขอมติสำคัญจากที่ประชุม

แนวทางในการสละเงินเดือนนะครับ
เพื่อตั้งกองทุนสู้โควิด สิบเก้า
คือแม้ว่าในจังหวัดนะคุณจะมีผู้ติดเชื้อเพียงแค่หนึ่งคน
แต่มาตรการเฝ้าระวังในการเตรียมความพร้อม

เพราะยังมีคนที่โดนกักตัวอยู่อีก สองหมื่นหกพัน กว่าคน
ที่ยังวางใจไม่ได้ว่าจะติดเชื้อหรือเปล่า
และต่อไปอาจจะเป็นผู้ติดเชื้อหรือไม่นะครับ
ก็เลยต้องมีการตั้งกองทุนสำรองขึ้นมาไว้ก่อนเลย

โดยนายกอบจรองนายกอบจ.
รวมทั้งเลขาที่ปรึกษาจะสละเงินเดือนของเดือนเมษายน
รวมกว่า สองแสนสามหมื่นสองพัน บาท อันนี้รวมๆแล้วนะ
เป็นเงินตั้งต้นของกองทุน
แล้วก็เชิญชวนสมาชิกร่วมสละเงินเดือนสมทบกองทุนนี้ด้วย ทางนี้ไม่ได้เป็นการบังคับใครขึ้นอยู่กับความสมัครใจเราก็ต้องเข้าใจเนาะเพราะบาง
บางทีคนในครอบครัวที่เคยมีงานทำกลายเป็นคนตกงานในครอบครัวแล้ว
ทางผู้นำท้องถิ่นเองเขาก็แล้วแต่ว่าจะสละเงินเดือนของท่าน

โดยนายกอบจเปิดเผยว่าเงินทั้งหมดสองแสนกว่าบาท
เบื้องต้นจะนำเข้ากองทุนท้องถิ่นสกล
เบื้องต้นก็จะนำไปจัดซื้อผ้าพื้นเมือง ไปจ้างให้แรงงานในท้องถิ่นตัดเย็บเป็นหน้ากากอนามัยก็สร้างรายได้
ในท้องถิ่นด้วย แล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้คนในท้องถิ่นเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เองนะครับ แล้วก็บางส่วนก็นำไปจัดซื้อเวชภัณฑ์ที่จำเป็นสำหรับบุคลากรทางการแพทย์
พื่อที่จะไม่ต้องรองงบประมาณจากส่วนของราชการ
สภาเล็กเขาทำแล้วนะ สภาใหญ่

ที่เขาบอกว่าเขาสละเงินเดือนเขาสามปี
ทั้งหมด สามสิบหก เดือนจะให้มาช่วยเรื่องโควิดโอ้
แล้วก็วันก่อนที่ฉันดูรายการของคุณมดดำ

บอกแบบนี้บอกว่ารองประธานสภาด้วยนะ
ไม่ควรเอาเงินหกเดือนให้มาเอากับผมนี่กับลูก
เดี๋ยวลูกจ่ายเงินหกเดือนให้เอง